เราในค่ำคืนวันนี้นะครับด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่จังหวัดชัยนาธนะฮะ
อยู่ดีก็เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะครับ

กับหญิงสาวอีกคนหนึ่งอายุสิบหกปี
บอกว่าเป็นกิ๊กของสามี

แต่เขาบอกว่าแทงสามีส่วนผู้หญิงคนนี้จังหวะลุกขึ้นมาพอดี

ค่ะแต่ก็มีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของมีด
ตัวภรรยาท้องห้าเดือนที่ก่อเหตุอ้างว่ามีดวางอยู่หน้าห้องพอดี
ตอนแรกข่มใจเดินออกมาแล้วเห็นมีดเลยคว้ามีดเข้าไปแทงครับ
แต่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าโอ้โหมีดนี้จริงแล้วเหมือนกับคนก่อเหตุเขาพกเอาไว้นานแล้วนะ
เหมือนกับเตรียมตัวในการก่อเหตุมาวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนี้หลายรอบแล้วด้วย
สองคือท้องจริงหรือเปล่าแม่ของฝ่ายชายสงสัยว่าเอ๊ะท้องจริงเหรอ
วันนี้เรา ไปตามความคืบหน้าหน่อยนะครับ
เรื่องนี้ว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะ
ไปคุยกับทั้งฝั่งของสามีที่ถูกแทงแม่ของสามีนะ
หญิงสาววัยสิบหกหรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่จังหวัดชัยนาธนะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่นางสาวชนิสรา
เสงี่ยมงามอายุยี่สิบสามปีซึ่งนี่ฮะคนนี้ฮะ
เธอบอกว่าเธอท้องห้าเดือนเจ้าหน้าที่คุมตัวได้ก็พาไปทำแผน
อันนี้เป็นจุดที่ทิ้งมีดนะครับ หญิงสาวคนนี้
ก่อเหตุใช้มีดแทงนายเกรียงไกรเชียงสอนอายุยี่สิบสองที่เป็นสามี
แล้วก็แทงผู้หญิงอีกคนนึงอายุสิบหกนายเกรียงไกรเนี่ยถูกแทงที่คอ
ผู้หญิงอีกคนนึงถูกแทงหลังทะลุปอดนะฮะ แทงจากหลังทะลุถึงปอดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้า
ตะบนท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลา
ใช่ยี่สิบเก้าตุลาคม แต่ว่าตำรวจออกหมายจับจับได้เมื่อวาน
แล้วก็เมื่อวานนำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นชัยนาฏนะฮะยี่สิบเก้าตุลาคม
แต่เธอหนีไปอยู่นู่นนะฮะอ่างทอง นะ ใช่ ค่ะ
พื้นที่ก็ไม่ไกลกันนะครับสองจังหวัดนี้ พาไปทำแผนเนี่ย
ทำแผนเมื่อวานนี้ นางสาวชนิสราบอกว่าทำไปก็เพราะว่าโมโห
หลังจากเห็นสามีนอนอยู่กับกิ๊กสาวในบ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็จูบปากกันด้วยอืมอ่าด้วยความโมโหก็เลย
คว้ามีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ในบ้านหลังนั้นมาแทงสามี
แต่ว่ากิ๊กสาวของสามีที่อายุสิบหกเนี่ยเธอไม่ได้ตั้งใจแทง
จังหวะที่เธอถือมีดอยู่ ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นมา
ก็เลยโดนมีดเข้าไปเนี่ยทีแรกบอกว่าจะเดินออกไปอยู่แล้ว
ตัวเองเป็นคนโมโหจัดอยู่แล้วจะเดินไปอยู่แล้วพยายามข่มใจ
ตอนเดินออกมาจากที่เกิดเหตุเนี่ยไปเห็นมีดปอกผลไม้วางอยู่บนโต๊ะรองรีดผ้า
ก็เลยหยิบมาเนี่ยครับแทงคอสามีหนึ่งครั้ง
ผู้หญิงที่นอนอยู่ด้วยกับสามีตกใจหันหลังลุกขึ้นจากเตียง
ถือมีดอยู่มีดก็เลยปักแทงเข้าไปทางหลังของผู้หญิงคนนี้
ทะลุปอดเลยเธอก็วิ่งหนีไปเอามีดไปทิ้งที่ริมถนนติดกับคลองชลประธาน
ที่เจ้าหน้าที่เขาพาไปค้นมีดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อ่า นี่ช่วงทำแผนเนี่ยเห็นไหม
เธอก็บอกเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ค่ะเนี่ยแล้วมันก็อย่างนี้อย่างนี้นี่

ก็เลยแทงผู้ชายตรงนี้ แล้วก็หนูแล้วผู้หญิงมันก็แบบว่า เหมือนจะลุกอะผู้ชายมันยืนกระโดดอยู่ตรงนี้เลย ลองลองยุกลองยุกค่ะหนู กำลังจะแทง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ก่อนเดี๋ยวเอาเอา เราไม่ได้เข้าไปบนเตียงหรอไม่ได้ขึ้นไปบนเตียง ยืนมองอย่างเงี้ย ไม่ได้ขึ้นค่ะหนูยืนอยู่ตรงเนี้ย กินแทบนู้นเลย ขี่กันอยู่แล้ว แล้วผู้หญิงมันก็พวกขึ้นมาพอดี
มันหันหลังให้หนู มันลุกแบบหันหลังให้หนูมานอนอย่างเงี้ยลุกเงี้ย แล้วทีนี้มีดอะมันไปโดนหลังมันพอดี มือหนูอยู่อย่างนี้หนูกำลังจะพูดกับผู้ชายว่ามึงทำอย่างนี้ทำไม อืมอืม อืมแล้วมือเราอยู่ยังไงอะ อ่า อืม
ฟังได้ไม่ได้ขึ้นไม่ขึ้นเท็จจริงยังไงเขาก็ต้องไปสอบ
ปากคำขยายผลกันต่อนะฮะตำรวจก็ต้องไปสอบดำเนินคดีต่อนะ
แต่ว่าหลังจากที่ มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับ เราตรวจสอบไปยังความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดีย
ของอ่านางสาวชนิสราชื่อเล่นชื่อเอ็มนะ หลังก่อเหตุเนี่ย
เธอไปโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะเนี่ยครับ โพสต์ ทำนองว่าเข้าไปเจอคนรัก
กอดอยู่กับผู้หญิงอื่นทั้งทั้งที่ฝ่ายชายบอกว่าเป็นแค่น้อง
เธอก็เลยแค่หยิบมีดขึ้นมาขู่แล้วก็มีการยื้อแย่งมีดกัน
ไม่คิดจะทำร้ายตั้งแต่แรกแถมยังกำลังจะเก็บมีด
แต่อีกฝ่ายมาดึงมีดจากเธอไป ก็เลย มีดเนี่ยเลยไปโดนตัวเอง
อ่าจนเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นอ่าแล้วก็ทิ้งท้ายว่าขอโทษ
ไม่ตั้งใจเลยจริงจริง แต่ถ้าฟังจากที่เล่าให้ตำรวจฟังเนี่ย
มันคนละเรื่องเลย ใช่ค่ะก็ที่เธอไปทำแผนเธอบอกว่าตั้งใจ
จะแทงสามีอันนี้ตั้งใจแต่ผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ
เพราะผู้หญิงลุกมาจากเตียงพอดีแล้วเธอถือมีดอยู่มีดก็เลยแทงเข้าไป
คือทั้งคู่เขาบาดเจ็บฝ่ายชายเจ็บน้อยกว่านะคะ
ถูกแทงที่คอแต่มันไม่โดนจุดสำคัญ
ส่วนฝ่ายหญิงอายุสิบหกเนี่ยค่ะตอนแรกเจ็บหนักนะคะ
เพราะว่าเข้าหลังทะลุปอดแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
แต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับตัวสามี
ฝ่ายชายที่ถูกแทงเข้าที่คอค่ะครับ
เขาเจ็บไม่เยอะเขาก็เลยให้ข้อมูลได้นายเกรียงไกรหรือในก้าวนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก็ตัวภรรยาคนที่ก่อเหตุน่ะจริงแล้วก่อนหน้านี้
เคยบอกเลิกไปตั้งหลายครั้งแล้วแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมเลิก
เคยไล่ให้กลับบ้านฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมกลับ
ณตอนนี้อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนนะ
เขาบอกว่าอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนอ่าส่วนหญิงสาวอายุสิบหกปี
ที่ถูกแทงไปด้วยที่นอนอยู่ข้างเขาบนเตียงเนี่ยค่ะ ตัวในก้าวบอกว่าเพิ่งคุยกันได้แค่อาทิตย์เดียว
คืนก่อนเกิดเหตุไปเที่ยวกันมามีหลานมีเพื่อนไปด้วย
ไปเที่ยวกันทั้งหมดน่ะสี่คนเที่ยวเสร็จก็กลับมานอนบ้านที่เกิดเหตุ
ช่วงเช้ายี่สิบเก้าตุลาคมเพื่อนกลับบ้านไปก่อน
เขาก็เลยนอนอยู่กับผู้หญิงอายุสิบหกสองคน เหลือสองคน
เหลือสองคนอีกสองคนกลับไปแล้ว นอนบนเตียงด้วย
แต่เขายืนยันว่าไม่ได้จูบกันนะ แล้วก็คำให้การของฝ่ายหญิงที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่ตรงกับความเป็นจริงตัวฝ่ายชายบอกแบบนี้นะคะ
คือฝ่ายชายบอกว่าถ้าเขาจูบกับผู้หญิงอายุสิบหกอยู่จริง
เขาต้องรู้ตัว เขาต้องหลบทัน อ่า ครับ
เขาคงไม่ปล่อยให้ตัวภรรยาเอามีดมาแทงคอเขาอะ อืม
คือผมไปเที่ยวมาครับ ไปเที่ยวแล้วก็กลับมาครับ
กลับมาก็นอน นอนตอนเช้าเขาก็ไปส่งเพื่อนผมนอนกันสี่คนครับ
ตอนเช้าเขาก็ไปส่งเพื่อนเขากันแล้วผมนอนอยู่ ใครไปส่งครับ
พวกเพื่อนนะครับห้องน้องเขาก็ไปส่งเพื่อนกัน

แล้วคราวนี้ก็ มาโดนแทง หลับอยู่ครับตอนโดนแทง ครับ
ก็อยากเลิกครับแต่ก็เขาไม่ยอมไปอะ
เพิ่งคุยครับเพิ่งคุย ได้ประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้งครับ
เพิ่งคุยกันอะ แต่ว่าไม่ได้จูบปากกันเหมือนที่
ไม่ได้จูบครับ แต่ไม่รู้ว่านอนใกล้กันหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ได้จูบนะครับ อืม ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับแม่ของในก้าวแม่ของฝ่ายชายนะคะ
คุณแม่วันนี้เปี่ยมทรัพย์อายุสี่สิบแปดแม่บอกว่าลูกชาย
คบกับนางเสาเอ็มประมาณปีกว่าค่ะอืม
รู้จักกันผ่านโซเชียลมีเดีย นางสาวเอ็มส่งรูปให้ลูกชายดู ครับ
ลูกชายก็เลยตกหลุมรัก แต่รูปที่ส่งให้ดู
กับตัวจริงที่มาเจอกัน ไม่เหมือนกันเลยแม่บอกว่าเหมือนกับไม่ตรงปกอะ
อ๋อเหรอฮะ คือเขาไปรู้จักกันทางเฟซบุ๊กก่อน ใช่
ใช่ค่ะแต่ส่งรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจากตัวจริง
อันนี้คือรูปในเฟซบุ๊กนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเขาส่งรูปไหนให้ดูกันนะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าเนี่ยแม่เขามีรูปเนี้ย อันนี้คือโปรไฟล์แล้วก็รูปต่างที่อยู่ในเฟซบุ๊กนะคะ
แม่บอกพอลูกชายมาเจอตัวจริงกันเอ้า มันไม่เหมือนกันอะ
แต่แต่แม่ก็บอกว่าไหนก็คุยกันมาแล้วก็ผูกพันระดับหนึ่งก็เลยคบหากัน
อยู่ด้วยกันแต่ไม่แต่งงานอืมแม่บอกว่าหลังเกิดเหตุพยายามติดต่อไปนะ
ถามว่าทำไปทำไมจะรับผิดชอบยังไงแม่อยากจะให้อภัยเพราะเห็นว่าอะก็เป็นลูกสะพ้าย
ท้องอยู่ด้วย เด็กในท้องก็เป็นหลาน แต่นางสาวเอ็มตอบกลับแม่มาว่า ครับ
ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ตายอีกเหรอนี่ขนาดออมมือแล้วนะ
อันนี้แม่ของฝ่ายชายให้ข้อมูลนะคะ แม่ของฝ่ายชายก็เลยบอกว่า ครับ
ถ้าอย่างนั้นแจ้งความดำเนินคดีเลยก็แล้วกัน ส่วนเรื่องตั้งท้องห้าเดือนเนี่ยค่ะ
แม่ของฝ่ายชายบอกว่าคือแม่ไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำว่าท้อง
เพราะว่าถ้าท้องห้าเดือนจริงต้องท้องโตกว่านี้
เราก็ไม่รู้ไง เราเคยท้องเราห้าเดือนนี่ท้องมันก็ตึงนะแต่นี่มันดูไม่ตึงอะ มันดูย่นย่นยังไงก็เราก็ไม่รู้ ในท้องเขาอะเพราะตัวเขาใหญ่ด้วยไงเราท้องลูกตั้งสามคนไอ้นี่คนกลางเนี่ยเพราะเขาเริ่มหลอกมาตั้งแต่ทีแรกแล้วไงในเขาได้เขารู้จักกันในไลน์ในเฟซนั้นเนี่ย
ตัวเขาไม่ได้อย่างในรูปเลยอะ แต่ถ้าดูจากคำให้การของ ผู้ต้องหา
เนี่ยนะทั้งที่ให้การกับตำรวจตอนไปทำแผนที่โพสต์
เฟซบุ๊คไว้เองหรือว่าที่แม่ของคนเจ็บบอกเนี่ย

แต่เรื่องท้องหรือไม่ท้องเนี่ยอันนี้ตรวจไม่ยากหรอกใช่ไหม
โอ้โหห้าเดือนแล้วนะตรวจไม่ยากใหญ่นะครับ
ส่วนแม่จะเชื่อว่าเป็นลูกหลาน

ทีนี้ไปดูหลานของเจ้าของบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องนี้ต้องมีคนกลางฮะนี่ถามพยานดีที่สุดนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มไปเจอมาเมื่อผู้สื่อข่าวของเราไปเจอมานะฮะ
น้องเขาบอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขากับในก้าวคนเจ็บแล้วก็หญิงสาวอายุสิบหกปี
รวมทั้งเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงรวมทั้งหมดสี่คนไปเที่ยวกลางคืนมาด้วยกัน
หลังจากนั้นก็กลับมานอนที่บ้าน นอนอยู่บนเตียงเดียวกันหมดเลยสี่คน
พอรุ่งเช้าตัวน้องคนนี้แล้วก็ตัวหญิงอายุสิบหกที่ถูกแทงด้วยเนี่ย
ตื่นขึ้นมาแล้วก็พาเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงไปส่งที่บ้าน
แล้วก็กลับมานอนกันต่อ
แต่ว่าตัวน้องผู้ชายคนนี้เขาไปนอนนอกห้อง
หญิงอายุสิบหก ไปนอนบนเตียงที่เดิมที่ในก้าวก็ยังนอนอยู่นะฮะ
ประมาณแปดโมงเช้านางสาวเอ็มผู้ก่อเหตุมาที่บ้านหลังนี้บอกว่า
จะเอาเงินสองร้อยบาทมาให้ในก้าวบ้านเขาปิดประตูอยู่นะ
ลูกชายของเจ้าของบ้านอายุแปดขวบอ่า

อย่างเงี้ยก็ไปเปิดประตูให้ พอเอ็มเดินเข้าไปสักพักหนึ่ง
ก็เดินออกมาจากห้องนั้นที่ในก้าวนอนอยู่กับหญิงสาวอายุสิบหก
ตอนเดินออกมามาพร้อมกับมีดที่มีเลือดเปื้อนเลือด แล้วก็ขึ้นรถออกจากบ้านไป
แล้วก็มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของนายก้าวกับหญิงสาวยุคสิบหก
นอนอยู่บนเตียงในห้อง น้องผู้ชายก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดู
ปรากฏว่าทั้งคู่ถูกแทงเลือดอาบอยู่บนเตียง
นอนแล้วก็เกิดเหตุ เขาเขาไม่ได้จูบกันนะ คือเขานอนกันเฉยๆนะ เหมือนเขาคบกันนี่แหละ แต่เขาคือไม่ได้จูบกันเลยตอนนั้นเขาหลับอยู่ มีดนี่ไม่ใช่มีดที่บ้านนะมีดที่บ้านมีดไม่มีปอก คือน่าจะเป็นมีดของเขาแหละ ที่เขาเตรียมมา อืมก็น้องบอกว่าก็สงสัยคงคบกันนั่นแหละ อ่าก็ต้องให้เขาไปเคลียร์นะเรื่องพวกนี้ต้องให้ไปเคลียร์กัน ค่ะ ค่ะ
มันก็มีเรื่องของมีดด้วยนะคะเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
นายชัดชัยโพขอมอายุยี่สิบแปดเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เขาพูดถึงเรื่องมีดนี่แหละเขายืนยันว่าในบ้านเขาไม่มีมีดปอกผลไม้
ในลักษณะเดียวกันกับที่เอ็มใช้ก่อเหตุแน่นอน
แต่เอ็มเนี่ยอ้างว่าตอนแรกข่มใจแล้วเดินออกมาจากห้อง
เห็นมีดปอกผลไม้วางอยู่หน้าห้องก็เลยคว้ามีดกลับเข้าไปแทงสามี
แล้วก็เด็กผู้หญิงอายุสิบหกลุกขึ้นมาพอดีก็เลยถูกแทงไปด้วย
มีดเนี่ยเจ้าของบ้านบอกไม่มีนะไม่มีมีดแบบนี้
ก็เลยเชื่อว่านางเสาเอ็มวางแผนมาล่วงหน้า
ทีนี้ค่ะน้องสาวของฝ่ายชายที่โดนแทงอะนะน้องสาวของสามีอะ
เขาบอกว่ามีดที่นางสาวเอ็มใช้ก่อเหตุเขาเคยเห็นนะ
นางสาวเอ็มคนนี้พกมีดติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ซื้อมาจากจังหวัดอ่างทองเห็นมาหลายวันแล้ว
แล้วเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าเห็นรถของนางสาวเอ็ม
วนเวียนวนเวียนอยู่หน้าบ้านสองสามรอบแล้วด้วย
ก่อนที่จะจอดรถแล้วลงไปก่อเหตุเหมือนกับว่า
เตรียมการมาเป็นอย่างดีครับพกมีดมาวนดูก่อนดูลาดเราก่อน
จอดรถแล้วเข้าไปในบ้านแล้วก็เกาะเหตุนี้
ไม่เคยเห็นเลยครับก็คือเพิ่งมาเห็นก็ตำรวจให้ดูเมื่อวานนี้
ที่บ้านมีดปอกผลไม้คือที่มีปอกสีขาวคือไม่มีเลย คือยืนยันได้ครับ
จากที่ผมเคยถามน้องน้องสาวคนแทงครับ
เขาว่าเขาเคยเห็นมีดเล่มนี้แล้วว่าน่าจะซื้อมาจากอ่างทองด้วยครับ
เพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อหานะฮะในการดำเนินคดีนะครับ
พฤติกรรมว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจงใจไม่จงใจมันเกี่ยวข้องหมด
ค่ะเพราะว่าถ้าจงใจตั้งใจพกมีดมามาดูลาดเหลามันข้อหานักไง
ตอนนี้อาการของหญิงสาววัยสิบหกนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แม่ก็บอกว่าตอนนี้ก็ ยังไม่อยากให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลอะไร
เกรงว่าจะกระทบกับรูปคดีนะครับ
ส่วนตัวผู้ต้องหาแม่ของเด็กสิบหกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
เพราะว่าก่อเหตุอุกอาจมากแล้วยังไปให้การเท็จอีก
ไปหาว่าลูกสาวเขาเนี่ยไปนอนจูบกับผู้ชายอยู่บนเตียง
ก็เลยโมโหเลยมาแทงเนี่ยนะครับ
เรื่องคดีความตำรวจบอกว่าสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาแล้วก็จับได้แล้วนะครับ
ข้อหาก็คือพยายามฆ่าโดยไตรรองไว้ก่อนนะฮะ
ตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายนาฏแล้ว
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่
เดี๋ยวต้องรออาการของคนเจ็บจากทางแพทย์
แล้วก็จะให้ทางผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง